เดือนตุลาคมนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมที่รถไฟตู้นอนแห่งใหม่
คันใหม่จะเดินทางมาถึงประเทศไทย
คันจากทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบห้า คันที่มีการสั่งซื้อจากประเทศจีนนะครับ
รถไฟรุ่นใหม่โฉมใหม่นี้มีความก้าวล้ำนำสมัยครับ
แต่สิ่งพิเศษที่จะได้พบได้เจอนั้นจะเป็นอย่างไร
แตกต่างจากรูปโฉมเดิมที่เราเคยสัมผัสกันหรือไม่

ที่ถูกนำมาติดตั้งในรถไฟตู้นอนชั้นหนึ่งรุ่นใหม่ขบวนนี้
ถือเป็นเทคโนโลยีครั้งแรกที่มีในตู้ขบวนรถไฟไทย

ทั้งการแสดงผลความเร็วของรถ อุณหภูมิภายในห้อง
รวมถึงสั่งอาหารจากตู้เสบียงได้โดยตรง
ด้วยบริการอาหารแบบใหม่
สำหรับผู้โดยสารที่สูงอายุหรือผู้พิการที่เคลื่อนไหวไม่สะดวก

รถไฟล็อตใหม่นี้ได้ออกระบบอำนวยความสะดวกไว้รองรับ
ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่ที่สามารถเอารถเข็นเข้าไปได้

ลิฟต์บริเวณประตูที่ยกรถเข็นขึ้นลงพื้นชานชาลาได้ทุกแบบ
ขณะที่ความปลอดภัยก็มีกล้องวงจรปิดติดตั้งอยู่ทุกตู้

ซึ่งมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รู้สึกว่าการรถไฟของประเทศไทยเรามีการพัฒนาไป

ก็คือมีการปรับปรุงระบบ การคมนาคมนะคะ
ก็ชอบค่ะชอบมากเลย

เพราะว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของเราไปด้วยนะคะ
คือถ้ามีการรถไฟเราพัฒนาขึ้นเนี่ย
ต่างชาติหรืออาเซียนที่กำลังจะเข้ามา
ก็จะเห็นถึงศักยภาพของคนไทยค่ะ

แล้วก็ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเราค่ะ
ก็จะได้เจริญก้าวหน้าขึ้นไปด้วย

แต่ละขบวนมีทั้งหมด สิบสาม คัน

ประกอบด้วยตู้นอนชั้นหนึ่ง หนึ่งคัน

ซึ่งตู้นอนชั้นสองมีระบบรองรับรถเข็นหนึ่งคัน

รองรับผู้โดยสารได้ สี่ร้อยยี่สิบ ที่นั่ง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกล่าวว่า
การจัดหารถโดยสารรุ่นใหม่ล็อตนี้

ถือเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปี

ถึง หนึ่งร้อยสิบห้า คัน จากบริษัทผู้ผลิตในประเทศจีน
โดยล็อตแรกได้รับมอบมา สามสิบเก้า คัน
และได้ผ่านการทดสอบการเดินรถ
ทั้งระยะใกล้และระยะไกลมากว่าหนึ่งเดือน
ระบบ รถ โดยสาร รุ่นใหม่นี้
ก็เป็นรถที่เราสั่งซื้อจากประเทศจีนนะครับ
รุ่นแรกนะครับก็มีความทันสมัยครบทุกด้านนะครับ

มีทั้งตู้นอนตู้นอนตู้นั่งนอน

เรื่องขบวนรถเสบียงนั้นก็มีการปรับปรุงใหม่
เรื่องระบบการสื่อสารก็เพียบพร้อม
ห้องน้ำสะอาดทุกอย่างดีนะครับ

ไม่มีการถ่ายของเสียลงบนพื้นเหมือนสมัยก่อนนะครับ
อันนี้ก็เป็นรถรุ่นใหม่นะครับ
รถไฟขบวนใหม่จะนำมาเปิดให้บริการเป็นรถด่วนขบวนพิเศษ

กรุงเทพเชียงใหม่ กรุงเทพอุบลราชธานี
กรุงเทพหนองคาย และกรุงเทพชุมทางหาดใหญ่
กลับวันละสองขบวนต่อวันรวมแปดขบวน
สามารถรองรับผู้โดยสารได้ประมาณ เก้าแสน คนต่อปี
และจะสร้างรายได้เพิ่มขึ้นเฉลี่ยประมาณปีละ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท
ส่วนค่าโดยสารจะยังคงใช้ราคาเดิม
ขบวนรถโดยสารรุ่นใหม่ขบวนนี้นะคะ
ในเดือนตุลาคมนี้ค่ะก็จะเปิดให้บริการ
ในเส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่เป็นเส้นทางแรกค่ะ
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน